คุณผู้ชมฮะมันเกิดเหตุรถชนรถเมย์เมื่อเช้านี้

ที่ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายเลยนะ

นี่รถที่ขับผ่านไปผ่านมาเส้นทางตรงนี้

รถเมย์แล้วก็รถเชฟโรเล็ตสีดำ
นี่แถวสุขุมวิทย์เส้นอุดมศุกร์ใช่ไหม คุณใช่ ครับ
ในช่วงเช้าด้วยนะฮะการจราจรค่อนข้างติดขัดนะครับ
แต่สิ่งสำคัญก็คือเรื่องของชีวิตของคนนะฮะ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บถึงห้ารายนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ
ตำรวจสนพระขนงเข้าตรวจสอบเหตุรถยนต์
มิซูบิชิปาเจโร่สปอร์ตนะครับ
เฉียวชนกับรถเก๋งเชฟโรเล็ต
ก่อนจะพุ่งไปชนกับรถโดยสารประจำทาง
สายหนึ่งสามสองการเคหะบางพลีพระขนง
คันสีชมพูเนี่ยนะฮะเสียหลักไปชนกับเสาไฟหักสองต้นครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณปากซอยสุขุมวิทย์๑๐๑ทับ๑

ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนมากนะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องรีบนำตัวผู้บาดเจ็บ

โดยนายอาคมและก็นางประคำธรรมคำ
โชเฟอร์รถเมย์แล้วก็เป็นพนักงานเก็บค่าโดยสารนะครับ
เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ขณะให้บริการกับผู้โดยสารประมาณ สามสิบ คน
ขับรถมุ่งหน้าเคหะบางพลี
มาถึงที่เกิดเหตุนะครับได้ยินเสียงดังลักษณะรถเบรก
แล้วก็สังเกตเห็นว่ารถปาเจโร่สีดำ
พยายามจะขับแซงซ้ายแซงขวา
ก่อนจะเฉียวชนกับรถเก๋งเชฟโรเล็ตสีบรอนเงิน

ส่วนรถเมย์ขับมาตามเลนซ้ายปกติเลนรถเมย์เนี่ยนะครับ

ระหว่างปาเจโร่สีดำกับเชฟโรเล็ตสีบอลเงิน
คุณผู้ชมรถสองคันนี้นะครับ

แล้วก็กระเด็นมากระแทกหน้ารถเมย์

พุ่งเข้าชนเสาไฟฟ้าข้างทาง
ส่งผลให้ผู้โดยสารที่เป็นผู้หญิงหนึ่งคนที่นั่งอยู่เบาะหน้าได้รับบาดเจ็บ
ส่วนคนอื่นบนรถเมย์ถามว่าปลอดภัยไหม
ปลอดภัยนะฮะไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ขณะที่คนขับปาเจโร่สีดำยอมรับว่าผมหลับใน
แล้วก็ยินดีจะรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกอย่าง
พร้อมกับยกมือขอโทษโดยไม่มีท่าทีที่จะหลบหนีแต่อย่างใดนะครับ
ส่วนรถเก๋งเชฟโรเล็ตที่โดยสารมาด้วยกันสามคนคือพ่อแม่ลูก
กำลังจะไปส่งลูกที่โรงเรียนนะคุณ
ปรากฏว่าผู้เป็นแม่ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายนะครับ
อกจากนี้ผู้บาดเจ็บคนอื่นก็คือเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดของกรทม.
ที่อยู่ริมถนนถูกรถชนอีกสองคนได้รับบาดเจ็บนะครับ
รวมแล้วมีผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวห้ารายนะฮะ
ทั้งหมดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนในที่เกิดเหตุนะครับได้มีเจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวง
แล้วก็เจ้าหน้าที่เทศกิจกรุงเทพมนคร

อยู่ระหว่างนำรถเครนมาเคลื่อนย้าย
แล้วก็ต้องซ่อมแซมเสาไฟที่หักโค้น
รวมทั้งสิ่งสำคัญเพราะมันเกิดช่วงเช้าเส้นสุขุมวิทย์ใช่ไหมฮะ
อุดมศุกร์รถติดต้องมีการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน

ตอนนี้ก็พยายามที่จะเปิดการจราจรในทุกเส้นทาง
แต่ก็ต้องเก็บพวกเศษซากอะไรต่าง
รวมถึงเรื่องของเสาไฟแล้วก็ฟุตปาดทางเท้านี้ด้วยนะครับ